เริ่มศึกยกใหม่ยกที่สี่มูลค่า สี่หมื่น บาท
เห็นบอกเวลากลับบ้านทุกครั้งนี่ก็ต้องเอาน้ำล้างเท้าคุณแม่มาอาบ
คิดว่าแม่คือพระในบ้านพ่อคือพระในบ้าน

เป็นน้ำมนต์ครับที่อยู่กับตัวเราตลอด
พระที่ไหนก็ไม่ดีเท่าพระในบ้านนะ แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านางช่างสุขจังลูกจ้างคนทาง
เล็งเห็นอะไรเดิมทีเราถึงได้สอนเขาในเรื่องของการร้องเพลง

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
ชิงล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับเวลาของเราโคจรมาพบกันอีกแล้วนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้นะครับหลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวัน
พบกับเราสองคนและเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตนะครับในรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
เป็นการประชันกันนะครับในเรื่องของความแม่นยำในเนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับ
ซึ่งบนเวทีแห่งนี้นะครับจะมีนักสู้ชีวิตสองท่านนะครับ
ขึ้นมาประชันเพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเราใครที่พลาดพลั้งไปก็มีเงินทุนปลอบใจกลับบ้านกันไป
แต่ถ้าดีที่สุดเลยก็คือจับมือกันไปร้องให้ถูกทั้งสองท่านไปจนถึงเพลงที่สิบหรือยกที่สิบนะครับ
รับเอาไปเลยนะครับคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาทครับ
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สี่ของน้องน้อยนาสาวน้อยวัยสิบขวบ
นักสู้หนึ่งสมัยเงินทุนสะสม สามหมื่น บาท

คุณบีมหนุ่มหัวใจสินขอยืนหยัดเพื่อสืบสารวัฒนธรรมไทยจากมุมน้ำเงิน
มิตรภาพของพี่น้องนักสู้คู่นี้จะเป็นพลังให้ฝ่าฟันไปถึงเพลงที่สิบได้หรือไม่
มาเอาใจช่วยกันครับ
ก็ขอต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ

แน่นอนครับมากับครอบครัวของน้องน้อยนาน
คงจะรู้จักมักคุ้นเรียกว่าเหมือนเป็นญาติกันไปแล้ว
มีอากงศิลป์นะครับอาม่าสุนะครับ
คุณแม่จูนและน้องแตงกวานะครับ

ทางฝั่งของคุณบีมนะคะ
วันนี้คุณครูไม่อยู่แล้วนะคะ

แต่ว่าแก๊งหนังใหญ่ของเรายังอยู่นะฮะ

น้องโตน้องก้าวน้องบั๊กค่ะ

ก่อนที่จะประชันกันเรื่องเสียงเพลง

เราก็สามารถที่จะโยนได้ด้วย

ป่ายิงฉุบใครใครแพ้เริ่มก่อนอะ

เต้นสักพักหนึ่งก่อนนะอย่าเพิ่งรีบโยนอะ

เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้

สวัส

เฮ้ย

เต้นสักพักนึงก่อน

เต้นสักพักนึงก่อน

เต้นสักพักนึงก่อน

เต้นสักพักนึงก่อน

เต้นสักพักนึงก่อน

เต้นสักพักนึง
เต้นสักพักนึง

เต้นสักพักนึง

เลยเหรอ อันนี้ก็เป็นการเรียก

เอาล่ะวันนี้ในยกที่สี่นี้ผู้ที่จะเริ่มแข่งก่อนก็คือบีม
นะครับ เริ่มศึกยกที่สี่

เด็กหนุ่มยอดนักสู้คนขยัน
ผู้มีหลายความฝันที่ต้องฟันฝ่า
ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ที่จังหวัดระยอง
บ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นบ้านเก่า

เป็นเรือนหอของทวดแล้วก็มาเป็นของยายครับ
แล้วแม่ก็มาอยู่หลังจากที่ทิ้งรังไว้สิบสามปีครับ
ฝาบ้านตรงนี้ครับเป็นฝาบ้านเดิมครับ
ตอนนั้นมันยังมีความแข็งแรงมากกว่านี้ครับ

ตรงนี้ก็จะเป็นคานไม้ครับที่หัก
แต่ว่าที่มันยังอยู่ได้เพราะว่าเดินสายไฟไว้กับเสาครับ
ทุกวันนี้ผมเรียนอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ

กลัวว่าวันหนึ่งบ้านซุดลงมาหนักเนี่ยครับผมไม่อยู่
แล้วแม่อยู่ตามลำพังก็กลัวว่าจะไม่มีคนช่วยเหลือแม่ครับ
เวลาเขาจะกลับไปเรียนเขาก็จะเตรียมน้ำมาหนึ่งกระป๋อง

แล้วก็จะผ้าที่สะอาดมาเช็ดเท้าแม่

น้ำที่เขาล้างเท้าแม่แล้วเขาเอาไปอาบค่ะ

เป็นน้ำมนต์น้ำพรของหนูคุ้มครองหนูค่ะ
ผมเป็นคนที่ชอบศิลปวัฒนธรรมไทยมากครับ
เช่นหนังใหญ่โขนลิเกพวกนี้ครับ
ผมเป็นสมาชิกของคณะหนังใหญ่วัดบ้านดอนจังหวัดระยองครับ
มีสมาชิกประมาณ สามสิบ คนครับ
อยากจะเอาเงินมาซ่อมบ้านให้มีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
แล้วเงินอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปเป็นเงินสนับสนุน
ให้กับคณะหนังใหญ่วัดบ้านดอนครับจังหวัดระยอง
คุณบีมคะเห็นบอกเป็นคนติดคุณแม่มาก
อยู่กับคุณแม่มาตลอดเลยตั้งแต่เด็กจนโต
เวลาไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันกับแม่ตลอดครับ ค่ะ
ตอนเช้าแม่ก็จะไปส่งไปโรงเรียนทุกเช้า

แล้วก็เวลาไปตลาดก็จะไปด้วยกันครับ
เวลาจะไปซื้อของตอนกลางคืนก็จะไปด้วยกัน
จนคนในหมู่บ้านครับเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกัน

แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับคุณแม่ตั้งแต่เข้ามหาลัย
แต่เห็นบอกเวลากลับบ้านทุกครั้งนี่ก็ต้องเอาน้ำล้างเท้าคุณแม่มาอาบ

แล้วรู้สึกว่ากลับไปทุกครั้งเรามาอยู่ที่อื่น

แล้วก็คิดว่าแม่คือพระในบ้านพ่อคือพระในบ้าน

เวลาที่กลับบ้านแล้วก่อนที่จะกลับมานี่
จะต้องเอาน้ำไปล้างเท้าพ่อกับแม่ก่อน
เพราะบิมคิดว่าไปทุกที่แล้วก็ยังมีพ่อมีแม่อยู่ครับ
เป็นน้ำมนต์ครับที่อยู่กับตัวเราตลอด
พระที่ไหนก็ไม่ดีเท่าพระในบ้านนะ

ทำมาหลายอาชีพทำอะไรมาบ้างคะ
หนูจะทำงานเป็นแบบว่าไปประกวดไงครับ
ของขับเสพาบ้างอาธรรมสนอบ้างครับ
ทุกอย่างที่ว่าเป็นทางที่ทำให้ได้เงินนะครับ
ก็จะทำแล้วก็ไป ทำงานช่วงฤดูร้อนครับ
ของอบตครับก็ไปเอกสาร
เรียกว่า หลายอย่างทำวาไรตี้เลย มาหลายอย่างมาก

ก็เป็นการแสดงครับก็คือตอนนั้นเพิ่งเข้ากรุงเทพแรกครับ
แล้วเพื่อนผู้หญิงครับเขาเล่นลิเกอยู่
เขาก็บอกว่าไปเล่นลิเกให้หน่อยได้ไหม
คราวนั้นเป็นจุดเริ่มต้นครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าชอบลิเกครับ

ไปเล่นแค่ครั้งเดียวครับเพราะว่าตอนนั้นเหมือนกับว่านักแสดงเขาขาด
ครับแต่ก็รู้สึกว่ามีใจรักทางด้านนี้

ในการไปเล่นครั้งเดียวของบีมบีมได้วิชาความรู้อะไรมาบ้าง
ก็ได้ครับได้วิธีการร้องแล้วก็ความเป็นนักแสดงอะครับ
เพราะว่าลิเกจะไม่เหมือนกับโขนกับหนังใหญ่ครับ ครับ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

บราชการนานเต็มทน ไม่เคยจะบ่นเหนื่อยล้า รับใช้เคียงบาทราชบพิตร ผมยอมอุทิศพลีร่าง โอ้โ ห ประมาณ นี้
ครับ ใช่ครับครั้งเดียว นี่แค่ไปเล่นครั้งเดียวเองนะ โอ้พิมทำไมเก่งจัง
บางทีคนเขาฝึกกันเป็นหลายปีเลยนะเป็นคนที่มีความสามารถทางเรื่องศิลปะเลือกนัตตสินเลย
วันนี้ก็มาเป็นนักสู้ชิงร้านของเรามาถึงยกที่สี่กันแล้วมูลค่าสี่หมื่นบาทแล้ว

มาดูกันว่าจะไปได้ถึงฝั่งฝันกันหรือไม่
โชคดีกับอินโทรเพลงนี้ค่ะครับ
อินโทรยกที่สี่นะครับของบีมมาเลยครับ

มีจังหวะขึ้นมาหน่อยนะฮะก็เป็นเพลงที่น่าจะสามสิบกว่าปีแล้วมั้งเพลงนี้

เพลงนี้เพลงหลงเสียงนางครับ
ของคุณน่าจะเป็นโชคชัย

ได้ยินอย่างนี้แม่ก็หมดห่วงแล้วแม่นะ
เพราะว่าตัวช่วยของบีมเนี่ยเหลืออยู่อีก

สำหรับเพลงในยกที่สี่นะครับ
และในยกนี้บีมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ยกนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับถ้าบีมร้องถูกต้องหมดนะครับ
แล้วน้อยหนาร้องถูกต้องด้วยนะครับทั้งคู่จะผ่านยกที่สี่ไปด้วยกัน
ไปสู่ยกหน้านะครับคือยกที่ห้าซึ่งมีเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
ตามเป้าหมายที่บีมต้องการนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับครับยกที่สี่นะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลง มาครับ

ไหนนะเอวบาง อย่าปิดบังอำพรางเลยเนื้อเย็น
ลาลาลาลาลาลาลาลา ลาลาลาลาลาลาลา

เจ้าคนดีหลอกพี่ดังผีอำอย่าใจดำมัวทำเป็นล้อเล่น
เสียงสะท้อนกระดอนจากเขาเด่นพี่อยากเห็นหรือเป็นนางไม้ป่า
ลาลาลาลาลาลาลาลา ลาลาลาลาลาลาลาลา ลาลาลาลาลาลาลาลา ลาลาลาลาลาลาลาลา
โอ้ชมยงพี่หลงแต่เสียงเธอพี่พร่ำพาถึงเธอเจียนมา
เหตุไฉนถึงไม่เวทนา
หลงเสียงนางของคุณโชคชัยโชค
นั่นนะครับก็เป็นเพลงที่ดังอีกเพลงหนึ่งของยุคนั้นเลยนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหม
บีมเขามั่นใจมากนะครับเพลงนี้นะครับน้องบีมเรียบร้อยก็ลงไปนั่งรอ
นะครับน้องน้อยหนากันบ้าง เชิญเลยครับมาครับ แท็กมือเลยค่ะน้อยหนามา บันเทิงจริงๆครับมีทั้งการเปิดฟลอร์เต้นและ
ปิดท้ายด้วยเสียงเพราะจากคุณบีมในเพลงหลงเสียงนาง
แต่ไม่รู้จะหลงเนื้อหรือไม่ช่วงหน้ามาฟังเสียงน้องน้อยหนากันต่อครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ลาลาลาลาลาลาลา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

โตมากับร้านขายของชำ

ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมดห้าคน

มีอาชีพขายของชำอยู่หน้าบ้านค่ะ

เพราะว่าร้านสะดวกซื้อ

สิ่งที่หนูเป็นห่วงมากที่สุดคืออากงกับอาม่าค่ะ
เพราะว่าอากงกับอาม่าแก่แล้ว

กลัวเหมือนกันค่ะว่าถ้าต่อไป
ถ้าอากงอาม่าแบบไม่อยู่แล้ว
ก็ไม่รู้เขาจะอยู่กันยังไงค่ะ
หนูก็อยากได้เงินรางวัลจากรายการร้องได้ให้ล้าน

เขาร้องถูกและเราก็ร้องถูกด้วยจะได้ผ่านยกที่สี่ไปได้
ด้วยกันนะกลัวไหมกลัวไหมเนี่ย มันจะมาถึงครึ่งทาง กลัว
พยายามอย่าให้ใครได้พลาดพังกลับบ้านให้ไปด้วยกัน

น้อยหน่างั้นถามหน่อยว่าทำไมอากงเขาถึงต้องแบบ
ฟูมฟักประสิทธิ์ประสาทวิชาในการร้องเพลงให้น้อยหนา

ไม่เคยค่ะอากงไม่เคยบอกหนูอะ
ทำไมฮะกงทำไมถึงต้องฟูมฟักด้านนี้ให้กับเขา
เราไม่มีวิชาที่จะสอนเขา

เผื่อว่าในอนาคตเขาเกิดเรื่องชีพของเขาเองได้

แล้วก็หลังจากที่ว่าถ้าจบป หกปุ๊บ

แล้วก็สั่งไว้เลยว่าต้องจบครูให้ได้

วิธีสอนก็คือให้เขาฟังเพลงก่อน
พอฟังเพลงเสร็จแล้วก็ให้เขาดูเนื้อ

รวมจังหวะของเพลงแล้วก็การเอื้อน

แล้วก็คอยประคับประคองเขาแค่นั้นเอง
แต่ว่าสมัยนี้ก็คือลูกทุ่งมันมา
ก็เลยพยายามสอนเพลงลูกทุ่งให้เขาก่อน
นี่เขาอยู่ในโครงการของทุนกระหม่อม

เข้าใจเลือกเป็นศิลปินที่ดีค่ะ

ค่ะ เก็บใจไว้ในลิ้นชั
ก คงไม่เจอแล้วรักแท้
เบื่อกับความปวนแปร
มันไม่แค่และไม่หวัง
มันเหมือนคนชิงช้า
ไม่มองไม่ฟัง
และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
เข้ามาค้นในลิ้นชั
ที่ปิดตายเพราะรักเรา
ให้อภัยใจเมา
เมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา
มาสนใจใยดี
คนที่ไม่มีค่า
ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ

ไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
เมื่อไรที่เพลอ
ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน

รักแท้ที่เคยสอหามานาน
วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
สุดยอด ได้ทุกแนววัน
บ้างครับผม ครับ ก็มีความสุข มีความสุขแล้วก็ ชื่นใจที่หลานคนนี้ทำได้ อันเนี้ยเท่ากับอากงได้มอบอาวุธ ให้กับน้อง
เป็นอาวุธที่ สามารถใช้ทำมาหากินได้ในอนาคตแล้วสิ่งหนึ่งที่ เรามีเงินทองเราก็อาจจะถูกปล้นถูกขโมยได้แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครปล้นจาก ภูมิใจ
ได้นะครับคือความรู้นะครับ ความรู้ครับ
ภูมิใจกับทั้งคู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเข้าสู่เกมกันมา มา อินโทรยกที่สี่ของน้อยนามาเลยครับ

แม่เปิดเพลงอะไรมาก็เห็นมีแต่รอยยิ้มของน้อยหนาทั้งนั้นเลย

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับในยกที่สี่ของน้องน้อยนานะครับ
ตัวช่วยครับยังไม่ได้ใช้เลยและในยกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ แม่ อะ
เราได้ฟังเสียงเพราะหวานของน้องน้อยนา
พร้อมกับสเต็ปด้วยใช่ไหม
มีสเต็ปด้วยใช่ไหมพับด้วยใช่ไหม

ยกที่สี่ครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สี่เพลงมาครับ

มะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่ง
ผู้คนล้นลาม ราคา ไม่แพง
มาสิมาสิมาช่วยซื้อ มาสิมาสิมาช่วยซื้อ
มาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย
เจนิดน้องอีเฮอาลุงคำปะล่าน้องจ่าพี่จ่อย
ช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อย
ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
อีแก้วปิ่งไก่ ขายดิบขายดี
ชื่อกระชำตอนนี้ แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง
อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ

ซื้อไม่ซื้อไม่มีไก่บ้าน
เนื้อมันอร่อย
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อย
ร้อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อย
ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
ไม่แพงหรอกพี่
อีแก้วปิงกา
ขายดิบขายดี
ชื่อกระฉับตอนนี้
แซ่บอีหลีไม่มีใครแซ่
อีแก้วมาแรง
ไม่แพงด้วยสิ

ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไกลบ้าน
เนื้อมันอร่อย
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อย
ร้อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อย
ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่

ไม่แพงหรอกพี่

สนุกสนานสำราญใจกันไปนะครับ
ทั้งผู้แข่งขันทั้งคนดู

ต้องขอบคุณพี่แก๊งหนังใหญ่เขาด้วยนะ
เขาก็เต้นให้เต็มที่เลย

เราจะต้องดังในระยองเลยนะสี่คนเนี่ย

เดี๋ยวคนเรียกงานเต็มไปหมดล่ะงานนี้

อีแก้วปิ้งไก่นะครับคุณแก้วมณีทรัพย์
เอาละครับตอนนี้ร้องครบกันแล้วนะครับ
ขอเชิญน้องบีมเลยครับมา
โอ้ยน่ากลัว

แจกคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
ด้วยเพลงแก้วปิ้งไก่

แต่บทสรุปในยกที่สี่นี้

คนทางไร อีแก้วปิงกา เป็นครั้งที่สี่แล้ว

เรามั่นใจนะ นะ น้อยหน่าล่ะมีวิววิวไหมคะ ใช่ครับ เรียกว่าเพลงมั่นใจทั้งคู่เลยนะมีบ้างค่ะ มีบ้างค่ะ เอาละครับมาดูกันว่าทั้งคู่นี้จะไปด้วยกันอีกหรือไม่นะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาทน้องบีมและน้องน้อยนานะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ เอาไป
ซ่อมแซมบ้านครับแล้วก็เป็นเงินอีกส่วน
หนึ่งในการสนับสนุนหนังใหญ่วัดบ้านดอนครับ เอาไปแบ่งให้อากงอาม่า แล้วก็เอาไปเป็นทุนการศึกษาของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องบีมและน้อยนาร้อง ได้ครับ
ร้องได้ นักสู้ชิงล้าน แม่ไม่น่าเชื่อสี่ครั้งแล้ว
ยกสตูเลยนะโดยเฉพาะ
น้อยหนานี่ก็คือเฮฮามากนะคะอาม่าสุ

ร้องได้ในยกที่สี่แบบนี้นะคะ

สี่หมื่นบาทครับ สี่หมื่นบาทเนี่ยนะครับถ้าพูดถึง

นี่เอาไปซ่อมบ้านได้แล้วนะพอน่าจะซ่อมแซม

เรื่องของหนังใหญ่แล้ว หนังใหญ่นะฮะอีกสองหมื่นที่จะทำ
ได้ในยกที่จะถึงต่อไปนี้เป็นไงรู้สึกไงบ้างครับคิดไหมว่า
ตัวเองจะมาถึงตรงนี้ได้บีม ไม่คิดครับมันเกินมันเกินสิ่งที่คาดไว้ครับ เก่งนะ แล้วน้อยหนาล่ะครับ

ดีใจค่ะดีใจจนคอแห้งเลยค่ะ จนคอแห้งเดี๋ยวได้พักดื่มน้ำได้นะครับนะครับ งั้นเดี๋ยวให้ลงไปนั่งดื่มด่ำกับอากงก่อนไปก่อน
สักทีหนึ่งนะเดี๋ยวรอบนี้ให้พี่บีมร้องก่อน เริ่มศึกยกที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาท
คุณแม่นี่เข้าสู่เพลงที่ห้าแล้วครึ่งทางนะคุณแม่อีกไม่ไกลแล้วจะได้แตะคนละหนึ่งล้านบาทคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างกับน้องบีมนะตอนนี้
สึกตื่นเต้นไปกับเขาด้วยค่ะตอนแรกบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะนำมาถึงขนาดนี้เหมือน กันค่ะ ค่ะ เนี่ยตั้งใจให้คุณแม่โดยเฉพาะเลย นะคะสอง สิ่งที่เขารักคุณแม่แล้วก็หนังใหญ่ด้วย นะคะ ค่ะ ก็ ค่ะ ขอบคุณเขาที่เขาทำให้ค่ะ นี่มีลูกน่ารักกันดีอย่างนี้นี่เองนี่คือเพลงที่ครึ่งทางของบีมแล้วกับยกที่ห้าพร้อมหรือยัง ครับ พร้อมครับ ฟังไปพร้อมๆกันนะครับว่า จะเป็นเพลงอะไรนะครับอินโทร
นะครับเพลงในยกที่ห้าเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาทของบีม มาเลยครับ

หนูฟังไปเรื่อยแล้วก็ร้อง
ร้องตามตามเพลงอะไรครับเนี่ย

เนื้อเป็นไงเนื้อหวานไหม

ก็ยังมีหนทางนะครับถ้าคิดว่ามันมันทำให้เราไม่มั่นใจในเพลงนี้

เหลือสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้อีกหนึ่งแผ่น

เหลือสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ

บีมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับเก็บเอาไว้นะครับ

จะตั้งใจแล้วก็มีสติให้มากที่สุดครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ยกที่ห้าเพลง

สันติดวงสว่าง ร้องไปแล้ว

โล่งเลยนะฮะฝั่งนี้ความกดดัน
หมดแล้วค่ะครับที่เหลือเดี๋ยวเป็นความกดดันใน

ว่าเขาทั้งคู่จะไปได้

สองวันครับ ต่อกันด้วยเวลาดีๆอีกราย

สวัสดีครับ ครั้ง หนึ่ง หน้าขาวสุรนารี

ถอนคำสาบานของคุณอา

ก็ร้องได้จนจบความกด

ครั้งหน้าทั้งคู่จะผ่าน

ชิงล้านแล้วมาเอาใจช่วยทั้งคู่กันครับ

หนูไม่รู้ว่าผลของพี่จะเป็นยังไงแต่ใจพี่แกร่งมากเลยค่ะ
น้อยหนาก็เก่งมากเหมือนกันเพลงต่อไปขอให้น้อยหนาทำให้เต็มที่นะครับ

เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้ว

มันก็จะต้องแบบกระโดดเซฟซ้ายเซฟขวา
วันนั้นผมพลาดขาซ้ายผมลงก่อนแล้ว

แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงข้างละประมาณ สามแสนหก

พ่อ หนูจะทำให้หนักทำให้พี่
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ กด subscribe และกดกระดิ่ง
รับการแจ้งเตือนก่อนใคร ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน